ส่วนที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะได้เกิดอุบัติเหตุรถไฟไปชนเข้ากับรถกระบะบริเวณทางข้ามรถไฟ
ทำให้รถกระบะเนี่ยพังยับเยินทั้งคันเลยนะคะ
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งศพค่ะ ติดตามรายละเอียดของข่าวนี้พร้อมกับข่าวอื่นๆจากรายงานเลยค่ะ
ตำรวจสภพยุหคีรีเข้าตรวจสอบเหตุรถไฟชนรถกระบะบริเวณทางข้ามรถไฟในพื้นที่หมู่ สิบเอ็ด
ตำบลสาทะเลอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ที่เกิดเหตุพบรถไฟขบวน สองศูนย์สอง พิษณุโลกกรุงเทพ
ชนรถกระบะอิซูซูสีดำพังยับเยินทั้งคัน
หงายท้องล้อชี้ฟ้าอยู่ข้างรางรถไฟ
ภายในรถพบนายดอกรักมีมุกอายุ สี่สิบสี่ ปี
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสี่ตำบลนิคมเขาบ่อแก้วเสียชีวิต
ก่อนเกิดเหตุรถไฟขบวนดังกล่าวออกจากสถานีเขาทอง
พอมาถึงจุดตัดรถไฟที่เกิดเหตุ
มีรถยนต์จอดรอให้รถไฟวิ่งผ่าน
แต่จู่มีรถกระบะสีดำพุ่งเข้าหารถไฟอย่างจัง
จึงถูกชนจนกระเด็นหงายท้องล้อชี้ฟ้าอยู่ข้างทาง
นี่เป็นวินาทีรถบัสพุ่งชนรถจักรยานยนต์อย่างจัง

อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นตรงสี่แยกวัดพายทอง
ถนนคันคลองชลประธานหมู่หนึ่งตะบนสายทองอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง
ทำให้เด็กชายวัยสิบสี่ปีคนขับขี่รถจักรยานยนต์

กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
เจ้าหน้าที่นำตัวคนขับรถบัสไปสอบปากคำ

ที่จังหวัดแพร่เกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนประสานงากันบนถนนสายแพร่ลอง
ในพื้นที่บ้านม่วงเจริญหมู่เจ็ดตำบลต้าผามอกอำเภอลอง
พลิกตะแคงทับรถกระบะนิสันบิ๊กเอ็ม
คู่กรณีที่อยู่ในสภาพพังเสียหายไม่ต่างกัน
ภายในรถทั้งสองคันพบผู้บาดเจ็บสามคน
และมีสุนัขที่มากับรถนิสันได้รับบาดเจ็บอีกสองตัว
เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือทั้งคนและสุนัขนำส่งโรงพยาบาล

เจ้าหน้าที่เตรียมสอบสวนหาสาเหตุที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
ริมถนนเจ้าเสด็จปากทางหมู่บ้านหนองแวงตำบลน้ำคำใหญ่
น้ำมันแตกและมีน้ำมันไหลออกมาตลอดเวลา
เทียมแห้งที่บรรทุกมาตกกระจัดกระจายเต็มพื้นดิน
คนขับได้รับบาดเจ็บจากแรงกระแทก
่งหน้าเข้าตัวเมืองยะโสธรด้วยความเร็ว
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุคนขับมีอาการหลับใน
ก่อนจะพลิกคว่ำหงายท้องล้อชี้ฟ้า